นี้ไปดูเรื่องเพื่อไทยเพื่อทำเพื่อชาติกันหน่อยละกันนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนายกมีการพูดถึงเรื่องพักเพื่อชาติด้วย
ก็บอกแหละบอกว่าสามารถตั้งพักได้ไม่ผิดกฎหมาย
แต่อย่างหนึ่งที่นายกบอกบอกว่าอยากให้ประชาชนดูเลยนะ
ดูเลยว่านักการเมืองพูดเอาไว้แล้วท้ายที่สุดแล้วจะทำได้จริงหรือเปล่า
อันนี้นายกบอกนะคะโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้พูดถึงเรื่องของการจัดตั้งพักเพื่อชาติ
ว่าสามารถตั้งได้ถ้าเกิดว่าไม่ผิดกติกาหลักเกณฑ์หรือว่าข้อกฎหมาย
แต่ขอให้ประชาชนติดตามกับสิ่งที่นักการเมืองพูดเอาไว้
ว่าสามารถทำนู่นได้ทำนั่นได้ทำนี่ได้จะทำได้จริงหรือเปล่า
เพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่กฎหมายอยู่ที่งบประมาณที่จะใช้ดำเนินการ
ส่วนพักการเมืองใช้ช่องทางตั้งพักสาขาแก้เกมกฎหมาย
เรื่องนี้นายกบอกว่าส่วนตัวไม่เคยมองการเมืองเป็นเรื่องของเกมนะ
และไม่ใช่นักการเมืองเลยพยายามศึกษาว่าการเมืองของไทยมีลักษณะยังไง

ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ก็บอกว่าการที่นายจตุพรมาช่วยงานพักเพื่อชาติหากประชาชนชอบก็เป็นเรื่องของประชาชน
และเมื่อถามถึงผลสำรวจความเห็นประชาชนของกองทัพที่มีต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เอกประวิทย์ก็บอกว่าความนิยมในตัวนายกรัฐมนตรียังเป็นไปในทิศทางที่ดี
หากดูจากการทำงานของนายกเชื่อว่าได้คะแนนบวกเท่านั้นนะครับ
ด้านของนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชก็บอกว่าพักเพื่อชาติเป็นพักการเมืองเดิมที่ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี ห้าหก
ไม่ใช่พักอะไหล่หรือพักสำรองพักนอมินีของพรรคใดที่พร้อมรองรับฝ่ายประชาธิปไตยทุกคน
บอกว่าจะเป็นเรือแจวพาไปที่เกาะกลางก็หมายถึงว่าทุกฝ่ายจะมาเจอกันที่เกาะแห่งนี้นะครับ
ยอมรับในทุกฝ่ายที่แต่ก่อนอาจจะมีความขัดแย้งกันนะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มนปชที่ไม่มีพื้นที่ในพักเพื่อไทย
พร้อมย้ำว่าพักเพื่อชาติไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายสนทิลิ้มทองกุล
นำกลุ่มพันธมิตรและนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระแต่อย่างใด
แต่ยอมรับว่ามีการพูดคุยเรื่องทางออกประเทศ
ขณะที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำจริงนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นิดนึงนายธนากรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะครับ
หลังได้รับแจ้งจากกรกตกรณีห้ามขอรับบริจาคเงินรวมถึงขายสินค้าที่ลึก
เพื่อระดมทุนเข้าพักโดยอ้างว่าเป็นการจัดกิจกรรมทางการเมือง
โดยนายปิยบุตรเรียกร้องให้กรกตออกมติเป็นคำสั่งให้ชัดเจนมา
ห้ามพักการเมืองระดมทุนเพื่อพักจะได้ไปฟ้องขอถอนคำสั่งนี้ซะ
เช่นเดียวกับนายธนทรก็ยืนยันพักอนาคตใหม่ตั้งใจจริง
ที่อยากให้การเงินของพักการเมืองเป็นเรื่องที่โปร่งใส
และเข้าใจเจตนาของกฎหมายด้วยนะครับ